งานจักสารของชาวไทยแม่น้ำในพื้นที่บ้านบางพึ่งตำบลบางพึ่ง
อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี เป็นงานหัตถกรรมที่เกิดขึ้นจากภูมิปัญญาท้องถิ่นของบรรพบุรุษ
ที่มีการส่งต่อองค์ความรู้ในเรื่องการสร้างสรรค์ลวดลายที่มีความวิจิตรละเอียดอ่อน
และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่นในเรื่องรูปทรง
ซึ่งงานหัตถกรรมจักสานของชาวไทยแม่น้ำนี้แต่แรกเริ่มก็ประดิษฐ์เป็นตะกร้าหวาย
สำหรับใส่ข้าวของเครื่องใช้ เป็นการนำวัตถุดิบในท้องถิ่นมาสร้างสรรค์
ให้เกิดเป็นความสวยงาม ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน